เที่ยงครึ่งแล้วกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะฮะควักมาควักกลับไม่กลัว
ถูกต้องค่ะแหมเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในร้านสะดวกซัก
ผู้หญิงเนี่ยไปซักผ้าผู้ชายเข้ามาค่ะแล้วมาสไลด์หนอนโชว์
ผู้ชายตั้งเลยนะตั้งใจโชว์ผู้หญิงก็ตั้งเหมือนกันตั้งสติค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันว่าเธอรับมือยังไงค่ะ
ยังไงอะ โอ้มีแค่นี้เหรอ โอ้ ยังไงนะ มีแค่เนี้ย
มาดูเลยมาดูเลยเนี่ย เนี่ยมายืนให้ดูเลย
โอ้โหคุณนี่เขาควักออกมาโชว์ผู้หญิงก็ควักมือถือถ่าย
ใช่ เขาตั้งใจโชว์ผู้หญิงก็ตั้งสติ ครับ ถูกต้อง
แล้วสุดท้ายเนี่ยพอผู้หญิงพูดไปว่ามีแค่นี้เองเหรอ
ไม่รู้ว่าพี่ผู้ชายคนนั้นอยากจะมุดเข้าเครื่องซัก

เดี๋ยวอะไรมุดนะ เอาหัวหัวเขาหัวเขามุดเครื่องซักผ้า
มุดกลับเข้าไปที่เดิม เออเนี่ยแหละค่ะ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในร้านสะดวกซัก
แล้วเราก็ไม่คิดหรอกว่าผู้ชายคนนี้เขาจะเข้ามา
แหมคือก็จึงจะนึกว่าจะเข้ามาซัก
รูดซิปลงมาเลยนะแล้วก็โชว์อวัยวะเพศเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแหมผู้หญิงก็พยายามตั้งสติเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่หน้าโรงพยาบาลบางละมุงที่นาเกลือ
ละมุงชนบุรีค่ะแล้วคุณกิ๊กเนี่ยคุณกิ๊กขอเรียกแบบนี้แล้วกันนะ
เธอเป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพมูลนิธิสว่างบริบูรณ์พัทยา
เธอนี่แหละค่ะเป็นคนเจอเหตุการณ์แบบนี้

เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเธอก็ไปใช้บริการที่ร้าน

แล้วเธอก็ต้องพยายามตั้งสติรับมือกับเหตุการณ์นี้ค่ะ เราก็เลยโทรเรียกแฟนว่ามาหาหน่อยรู้สึกไม่ดีเลยแล้วสักพักก็คือพอเราวางสายปุ๊บเขามองแล้วไม่มีคนในร้านสักพักเขาก็เลยถกกางเกงขึ้นมาแล้วก็จับแล้วก็ทำอนาจารแล้วเดินพุ่งเข้ามาหาเราอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่แบบเรามีสติเราตั้งกล้องถ่ายแล้วคอวิดีโอคอลไปด้วยแล้วเราก็แบบว่า พุ่งออกมานอกร้าน
โกนให้คนช่วยแถวนั้นนะคะ โอ้โหเธอก็ตั้งสติอย่างที่บอก
แล้วก็ตะโกนให้คนช่วยอย่างที่ตอนที่วีดีโอคอลเนี่ยนะ
บอกแฟนแฟนมาถึงทัน
ตัวของคุณกิ๊กเองก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน

เพราะอยากให้ถ้าเกิดว่าใครเจอเหตุการณ์แบบเธอเนี่ย

ผู้ชายคนที่เขามาที่ร้านสะดวกซักเนี่ยนะคะ

หลายคนก็เลยกลัวไงว่าเฮ้ยนี่มาก่อเหตุอนาจารย์

แล้วไปที่โรงพยาบาลจะไปทำแบบนี้อีกหรือเปล่า

คุณกิ๊กก็ไปแจ้งความกับตำรวจที่สพบังละมุงแล้ว

เขามีประวัติว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวท
เคยรักษากับที่โรงพยาบาลบางละมุงด้วย
ถ้าเกิดอย่างนี้นี่ถ้าเกิดเขามีประวัติต้องรักษาตัวต่อไหม